หนองคายวัยรุ่นเขาก็มีเรื่องเขม่นกันยกพวกตีกัน

มีคนหนึ่งนะฮะเอาขวดเบียร์ไปตีให้มันแตก
ทั้งที่คอทั้งที่หน้าจนทหารเสียชีวิตเลย

สุดท้ายต้องขอโทษทั้งน้ำตายอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณ
นะฮะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย
คุณผู้ชมสังเกตในวงกลมสีแดงที่เราให้ให้ได้ดูนะฮะ

นี่เป็นเหตุชุลมูลตีกันเนี่ยมีทั้งตำรวจมีทั้งทหารต้องเข้ามาห้าม
นี่สังเกตคนนี้เดินไปแล้วฮะไปเอาอะไร
มีขวดเบียร์วางอยู่ตรงนั้น
อันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นคืนสิบสี่เมษายนนะครับ

ตีแล้วตีให้เป็นปากฉลามเลย

นี่ฮะทุบขวดแล้วนะฮะแล้วก็เข้าไป
จังหวะที่แทง วัยรุ่นคนนั้นเขาเอาขวดที่เขาตีแตกเป็นปากฉลาม
ไปแทงใบหน้ากับลำคอของพลทหารพลนิกรยศมาศอายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดน้องคาย
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะว่าเสียเลือดมากนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีกสองนายด้วยกันจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ทั้งทหารตำรวจก็เอาไม่อยู่ ความคึกขนองของคนที่เมาสุรานะครับ
ก็มีคลิปเป็นหลักฐานชัดเจนขนาดนี้แน่นอนตำรวจก็ตามไปจับนายนพดลสิริอายุ ยี่สิบห้า ปีคนก่อเหตุ
โดนจับได้ทั้งหมดนะครับตอนแรกเนี่ยนายนพดลนี่ต้องใส่หมวกปิดหน้าเอาไว้
เขาไม่ยอมรับนะว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ

แต่พอเห็นคลิปตัวเองแล้ว

ตาร่วงอะค่ะนะฮะถึงกับร่ำไห้
สารภาพว่าเออเป็นเขาจริง

เขากลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกราน
ก็ไปเจอเพื่อนเก่าก็เลยมีการตั้งวงกินเหล้ากัน

ก็เลยไปเอาขวดเบียร์ไปทุบเป็นปากฉลามหวัง
ไปป้องกันเพื่อนและป้องกันตัว

จำไม่ได้ว่าเขาฆ่าคนตาย
จำไม่ได้ว่าเอาขวดเบียร์ไปแทงใคร

เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าทำไป
เพราะว่าเขาเมามากจนขาดสตินะครับ
ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีสติแล้วควรสัมภาษณ์นอนได้แล้วครับผม แล้วก็อย่าพยายามทะเลาะวิวาทจนขาดสติเหมือนผมที่ผมเป็นอยู่นะ
แล้วถ้าเจอเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุครับ

แต่ถ้ามันถึงขั้นสูงสุด
เหมือนผมแล้วมันหลุดแล้วครับผม

ทั้งที่ตัวเองทำ
พูดไปตอนนั้นก็เหมือนคน

เป็นเป็นเหมือนผมนี่นะครับ อยากจะฝากอะไรถึงญาติผู้ผู้ตายไหม อยากครับ แค่บอก พูดกัน

ภัยในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำลงไป

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันเรียกกลับคืนไม่ได้

สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

เจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ตามหน้าที่
เจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่โดนเยอะนะครับ ข้อหาหนักมากนะฮะส่วนผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นๆถูกแจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ข้อหาหนักนะ
ที่ปฏิบัติหน้าที่และถูกดำเนินคดีทั้งหมดทั้งมวลไป
นะครับอายุเพิ่งจะยี่สิบห้าเองค่ะอนาคตคือ
อย่างน้อยครึ่งชีวิตก็ต้องก้าวขาเข้าไปในคุกแล้ว
แต่เบนเจอร์เพศพอดียี่สิบห้าพอดี

วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งวันที่คนจะเล่นน้ำสงกรานกัน
ก็คงจะมีบรรยากาศเรื่องของการตั้งวงสังสรรค์กับเพื่อนอยู่